ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะอยู่กับสาวสวยตาดำพันวรการ
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ อย่างเป็นทางการ ด้วย ค่ะ ตกลงตาดำๆหรือตาแดงๆคะเนี่ยงง
ทั้งดำทั้งแดง คำขอร้องของผู้หญิงตาดำๆผู้หญิงตา ดำๆเป็นอัลบั้มของพัน ค่ะ คือฉายา อ่า อ่าค่ะ
แล้วก็ตาแดงๆร้องคู่กับพี่พล หลังจากแต่งงานสองปีสวยขึ้นนะ
ขอบคุณค่ะ ไปทำอะไรมาคะสวยหรือว่าใช้ชีวิต happy
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพี่ปกติใช้ชีวิตมีความสุขจากภายในสู่ภายนอก
ฟนว่าพันธุ์กลับมาร้องเพลงแล้ว ไปไงมาไงคะหรือว่ามันคิดถึงมันแบบไม่ไหวแล้ววงการบันเทิง ใช่
ก็คือคิดถึงการร้องเพลง แล้วก็แฟนๆเพลงของพันธุ์ที่ยุคเดียวกับเรา อืม ค่ะ
เราน่าจะมีสักเพลงหนึ่งที่แบบ ให้เขาหายคิดถึง
ชื่อเพลงเก็บซ่อน เป็นเพลงค่ะเก็บซ่อน
ช้าซึ้งๆเศร้าเศร้า โอ้ทำไมเศร้าล่ะเราแต่งงานไปน่ะ
คือเราหายจาก ซิงเกิลซิงเกิลที่ที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวของพัดเนี่ย

เป็นเพลงที่หลายๆคนคิดถึงมากแบบ
สมัยแบบตอนนู้นสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ย

เล่นเป็น แบบมือที่สามอะไรประมาณนี้
โทษที่ฉันเก็บซ่อน ความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหว ร้องไห้จน

ให้เธอรำคาญใจ เก็บ
ย้อนกลับไปนิดนึง ได้
ยุคที่เรารุ่งเรืองยุคนั้น

คือว่าด้วยแบบภาพ

แล้วก็ลุคเพลงด้วย

ทัดดาวก็มาเล่นรักสุดฤทธิ์ของพี่ตู่นี่แหละ

ใช่ค่ะก็ก็คือโอเคตลอด

นอกจากเพลงจะมีงานแสดงให้ได้ดูไหมคะ?
ตอนนี้ยังค่ะเราขอแบบเอาเพลงมาก่อนเพราะว่า
ถ้าเป็นละครมันจะต้องใช้เวลา
อัปเดตชีวิตครอบครัวแบบย่อมหน่อยค่ะ

ถ้าสมมุติมีแฟนเพลงเดินมาทักน้องพันธุ์ ว่า
ว่าสบายดีหรือเปล่าจะตอบว่าไงบ้างคะ

ใช่ถ้าเกิดอุ้มไปร้องไปเดี๋ยวมันจะลำบาก

ทำให้พันวรการอยู่ในวงการมาโอ้โหสิบห้าปีอะ
ไม่ยึดติดกับอะไรมากคือเรา
ถ้ามีอะไรให้เราทำแบบที่เรารักก็คือขอแค่นั้นพอ
ทำในสิ่งที่เรารักแล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ

ก็เป็นค่ายค่ายด้วย ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วโอกาสหน้าคงได้เจอกันบ่อยมากขึ้นนะคะ ยินดีค่ะ
คุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ยึดติด
กับอะไรมากคือเราถ้ามีอะไรให้เราทำแบบที่เรารัก